พอมีพลเมืองดีไปเตือนกลายเป็นไปด่าพลเมืองดี
ท้าให้แจ้งตำรวจแล้วถึงขั้นต่อยพลเมืองดีด้วยนะคะ
ตัวเองทำผิดอะ ไปว่าเขาเขาเตือนก็ไม่ได้ไปต่อยเขา
บอกว่าผู้เสียหายอยากให้ช่วยกระจายข้อมูลหน่อย
ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าแล้วเขาไปเตือนว่าทางเท้านะ
ไม่รู้สึกว่ารบกวนคนอื่นบ้างเหรอทางก็แคบ
ว่าแล้วไงอะแล้วท้าให้ไปแจ้งความ
ผู้เสียหายเขาเลยโอ้โหแบบนี้แจ้งความดีกว่า
แจ้งความแล้วที่สอนอบังซื้อ ตำรวจบอกว่า
เพราะว่าไม่รู้ทะเบียนรถไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณหกโมงถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
สิบหก มิถุนายน ซอยอินธรรมระ สิบหก สุทธิสารนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเลยตามเรื่องให้ลงพื้นที่ไปซอยอินธรรมระสิบหก
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านโอ้โห พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ประจำ ตกเย็นเนี่ยประจำรถจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าบ่อยมาก ครับ
เห็นกันจนชิน ทีเนี้ยทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายบอกว่าก็ตอนนั้นมันเลิกงานคนเดินบนทางเท้าเยอะมากเลย
รายเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าเกือบจะเฉียวเขา
ก็เลยตัดสินใจเอามือถือถ่ายภาพ ผู้เสียหายบอกว่ารายเดอร์ท้าทายเลย
ถ่ายเลยถ่ายแล้วเอาไปแจ้งความด้วยนะแล้วก็ด่าเขาอะค่ะ
ทำเสียงไม่พอใจผู้เสียหายก็โมโห พยายามระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายครับ

คือผู้เสียหาย
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายเดอร์รายนี้นะคะเหมือนกับว่าเคยไปสมัครเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็มีประวัติไปขโมยโทรศัพท์มือถือมาก่อนด้วยครับ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปเดินทางต่อไปที่ซอยสุทธิศาลนะคะ
จุดที่รายเดอร์ไปรวมตัวกันเยอะค่ะเขาก็ไปรอรับออเดอร์กัน
ด้วยความที่ว่าเอาจริงทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาตัวรายเดอร์คนนี้นั่นแหละ
เพราะว่าก็เห็นหน้าเห็นอะไรตามภาพที่มีการโพสต์การแชร์เนาะ
ก็อยากจะฟังข้อเท็จจริงอยากจะฟังต้นสายปลายเหตุ
อยากจะฟังข้อมูลในมุมของรายเดอร์ด้วยแต่ก็ไม่เจอตัวรายเดอร์คนนี้นะคะ